อะเรื่องนี้เป็นความทุกข์ใจของเป็นหญิงชะลาสองแม่ลูก
เพราะว่าทั้งตัวแม่เองก็อายุตั้งแปดสิบห้าแล้ว
ตัวลูกสาวเองเนี่ยก็อายุห้าสิบแปดแล้วอย่างที่บอก
เป็นสองหญิงชาราแม่ลูกที่บอกว่าขอร้องทุกข์
ไปร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมมาแล้วแต่ขอร้องสื่อ
เดี๋ยวจะพาไปดูถามว่าร้องเรื่องอะไร ร้องเรื่องกำแพงสูงสองเมตรห้าสิบ
ซึ่งถูกสร้างขึ้นปิดทางเข้าออกโดยหลานของพวกเขาเอง
แล้วทำให้ทั้งคู่ไม่มีทางเดินเข้าออกเรียกได้ว่าตรงจุดนั้นกลายเป็นที่ดินตาบอดเลย
เป็นเรื่องราวที่อดทนมานานกว่าห้าปีต้องใช้ทางเดินแคบ
แล้วลำบากมากเวลาต้องเข้าเวลาต้องออก
เรื่องราวทุกข์ใจของสองแม่ลูกคือนางกุลหุงหวนอายุแปดสิบห้าปีคนเป็นแม่
นางพรนางสาวพรชนกอายุห้าสิบแปดเป็นลูกนะคะ
นี่คือในพื้นที่อำเภอบ้านผือค่ะที่จังหวัดอุดรธานี
อย่างที่บอกบ้านพักของทั้งคู่อยู่บนที่ดินตาบอดค่ะ
เนื้อที่ประมาณสองงานแต่ด้านหน้าน่ะคุณด้านหน้าของบ้าน
ติดกับบ้านของญาติแล้วกลายเป็นถูกสร้างกำแพงขึ้นมาปิดกลั้นประมาณสองเมตรห้าสิบ
แล้วความยาวของกำแพงยาวถึงเจ็ดเมตรนะคุณผู้ชม ทีนี้ตัวลูกสาวคุณพรชนกเล่าว่า
รอบตัวบ้านเนี่ยคือของเดิมเนี่ยเป็นที่ดินของญาตินั่นแหละ
เอาจริงไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนที่ผ่านมาจนกระทั่งห้าปีที่แล้ว
หลานสาวหลานชายคือเกิดการทะเลาะกันมีปัญหากันกับทางตัวของแม่เธอค่ะ
แล้วก็เลยมีการก่อกำแพงสูงแบบนี้เธอชี้ดูคุณดูดิ โอ้สูงมาก
คุณกำแพงสองเมตรห้าสิบนะนี่ ความสูงแล้วยาวอีกเจ็ดเมตร ฮะ
จะออกยังไงเนี่ยจริงเคยใช้ทางเดินตรงนี้ที่เป็นบันไดคุณเห็นไหม
เป็นบันไดปูนเคยเดินเข้าเดินออกหลังจากนั้นใช้ไม่ได้อีกแล้ว
ก็กลายเป็นว่าต้องใช้บริเวณทางเดินแคบทางเดินเล็กในการเข้าออกนะคะ
ถามบอกตลอดห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยการเดินเข้าออกเธอเล่าแบบนี้ว่าเธอกับแม่ต้องออกบ้านช่วงเวลาตีหนึ่งไปขายของที่ตลาด
ซึ่งต้องใช้ไอ้ทางที่มันแคบมากๆลำบากมาก
ส่วนแม่อายุมากแล้วชราแล้วต้องออกไปหาหมอบ่อยๆอันนี้ก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่
ลองฟังเสียงเธอเล่าค่ะ มีอันที่รับผิดชอบในถนนหนทางของดิฉัน ขอมาช่วยเหลือแน่ ลำบากหลายฝน
ก็ท่วมวิดน้ำตีหนึ่งตีสองก็บ่ได้หลับได้นอน ซอยไอ้เพิ่นซอยมาเจรจาให้แหน่เพราะว่ามันจนปัญญาที่จัง เฮาบ่มีผู้ที่สิซอยเหลือดูแลว่าเป็นปากเป็นเสียงให้ เบิ่งทางเขาออกค่ะ ทีนี้ถามว่าเราจะยังไงอะมันต้องมีหน่วยงานกลางอะที่ เกี่ยวข้องกับคุณไปช่วยพูดคุยเจรจาไหม ครับ
เพราะเธอบอกว่าเธออยากให้ศูนย์ดำรงธรรมของบ้านผือที่อุดรธานีไปไกล่เกลี่ยให้เธอหน่อย
ขอแค่ให้เธอกับแม่ได้มีทางเดินเข้าออกบ้างแค่นั้นเอง ครับ